สวัสดี สวัสดีค่ะ
ใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะนั่งแทนพี่หนุ่มแป๊บนึงค่ะ เราจะถามว่าไอ้คุณหนุ่มกรรชัยเปลี่ยนไปนิดนึง ค่ะ
ตอนนี้ติดรถติดมากอย่างที่เรารู้วันนี้ฝนตกหนัก

สาวหลายคนอยากไปดูแบบเจาะลึกถึงเวทีนางงามมาก
มีคนแบบขอบัตรอยากไปดูปีนี้

แล้วกระเทยก็โอ้กระเทยก็สู้กันยิ่งกว่าห้าพันสามพันกระเทย

เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันว่าเป็นอย่างไรวันจันทร์
มีโพลของเราด้วยเดี๋ยวให้พี่เมย์จัดการ ถูกว่าใครจะแบบฟาดมงในปีนี้ไป มีโพลว่าแบบว่าคนไหนน่าจะแบบ เอาเอาเอาเรื่องน้ำท่วมก่อนไหม ในขนาดนี้เขาบอกว่าเราต้องเฝ้าติดตาม น้ำท่วมน้ำท่วม
อะไรที่จะเข้าเมืองไทยตามข่าวบอกเดี๋ยวจะมีพายุถล่มอีก สามสี่ ลูก
ขอบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วพยายามอย่าปล่อยข่าวอะไรอย่างนี้ออกมาเลย
มันไม่ใช่จริงแล้วก็ วันนี้เราเห็นข่าวที่เราค่อนข้างจะตกใจกันพอสมควร
เกี่ยวกับฝนถล่มนะฮะที่ตอนนี้ที่โคราชกับที่โคราชหนักมากคุณแม่
เมื่อกี้เห็นคนเข้าไปช่วยกันหลายหลายหมู่บ้าน ตอนนี้ใช่ไหม
โดยเฉพาะหมู่บ้านที่อยู่แบบในเขาใหญ่คุณแม่เหมือนแบบ

ใช่ค่ะเหมือนเป็นหมู่บ้านที่แบบอยู่ในกลางน้ำอะแล้วน้ำก็มาไหลแรงมาก
ฝนเนี่ยมันตกอย่างหนักมาสองวันแล้วมาแล้ว

แองจี้ยังไม่ทันได้เริ่มอ่านเลยอะจะให้แองจี้เล่าข่าวน้ำ

คือณวันนี้ก่อนที่เราจะไปเล่าไอ้ตรงนี้กันเนี่ยนะฮะ

เขามีการแจ้งปิดทางขึ้นอุทยานแล้ว

เพราะอะไรมันเกิดดินสไลด์ปิดทาง

ถนนมาถึงก็กวนประสาทนะหนุ่ม

ตรงนั้นนะฮะตรงอำเภอปากช่องฝั่ง
จินบุรีตรงนั้นมันก็คือปิดไปแล้วนะครับมันอะไรเกิดขึ้นฝนเนี่ย
มันตกอย่างหนักมาสองวันเต็มเต็ม ฝนเนี่ยมันตกอย่างหนักมาสอง ค่ะ
ก็ทำให้เกิดน้ำป่าเขาใหญ่นะครับจากน้ำตกวังมะนาว
พื้นที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยนะครับที่ปากช่องนครราชศรีมาเนี่ยไหลมาผ่านหมู่บ้านวังประดู่นะครับแล้วก็ท่วมถนนทางหลวง
นะฮะแม้คนล้มเนี่ยหนุ่มแม่งเหยียบซ้ำเลยคนอย่างเธอเนี่ยเข้าใจไหมน่ากลัว ฉันจะอ่านข่าวจบเธอจะต้องเข้าแล้วนะนะครับซึ่งเอาง่ายๆณตอนนี้มันก็มีการปิดไปแล้วล่ะ สถานการณ์คือฝนตกใช่
หนักมาสองวันหนุ่มโคราชเป็นยังไง โคราชนะฮะก็นายวิเชียรจันทรโนไทยนะครับ
ราชการจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหารนะครับ
หน่วยกู้ภัยสว่างวิชาธรรมสถานปากช่องรวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านจิตอาสาทั้งหลายเนี่ยนะครับ
เขาก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนที่ถูกน้ำป่าจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ไหลทะลักเข้าท่วมถนนนะครับเชื่อมต่อหมู่บ้านตำบลขนงพระ
ห้าหมู่บ้านด้วยกันนะครับซึ่งรถเล็กนั้นไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
แล้วก็ไปพบว่ามีบางจุดเนี่ยนะฮะน้ำเนี่ยไหลแรงท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตร
รวมทั้งวันเหมือนกับรวมทั้งวัดขนงพระใต้นะฮะแล้วก็ขนงพระกลาง

โดยมีประชาชนนั้นได้รับความเดือดร้อนนะประมาณห้าร้อยครัวเรือนด้วยกัน
เนี่ยนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าจากที่เราพูดกันตั้งแต่พื้นที่เขตอำเภอปากช่องเลยเนาะ
จากปากช่องนครราชศรีมาเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังว่า
มันเกิดน้ำป่าไหลหลากแล้วมันหนักจริงฮะ
มันหนักแบบว่าพายุฝนเนี่ยเขาว่านำป่ามาตามระเบียบนั่นแหละ
อย่างที่เรารู้ทุกครั้งถ้าสมมุติพายุมาปุ๊บเนี่ย
น้ำป่ามันจะมาเพราะว่าเราไปทำลายเขาก็หมดแล้ว

เขาใหญ่เนี่ยตอนนี้ใช้คำว่าเขาใหญ่เลยแล้วกันนะ

นะเธอมาสายฉันก็อุตส่าห์เตรียมข้อมูลเพื่อที่จะเล่ามึงยังมาแว้งกัดอีก
เมื่อคืนที่ผ่านมาฝนเนี่ยตกมาหนักมากบนเขานะ
ก็เลยทำให้น้ำค่อนข้างจะมีปริมาณที่เยอะ
แล้วน้ำเนี่ยก็ไหลลงมานะฮะสู่พื้นถนนด้านล่าง
ที่สำคัญไปพัดเอาพวกโครนพวกหินต่างถล่มตามมาด้วย
แล้วก็ไปโดนพวกต้นไม้ต่างหักมาทับสายไฟ
ก็เป็นลักษณะแบบนี้ทำให้ไฟเนี่ยดับนะฮะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยทางจิตอาสาทั้งหลายนะครับรวมถึงผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่
ก็ต้องเอารถตักไปดันดินไปดันหินเข้าข้างทาง
เพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนเพราะว่าเจ้าหน้าที่เอ่ย
นักท่องเที่ยวเอ่ยนะฮะรวมถึงอีกเยอะแยะมากมาย
ที่ขึ้นไปบนเขาใหญ่เนี่ยลงมาไม่ได้
เพราะว่าแน่นอนว่าต้นไม้หรือว่าหินดินโครนเนี่ยไป
ไปกันพื้นที่ซึ่งลงไม่ได้
ใช้เวลาอยู่นานมากนะจนทั้งประมาณสักบ่ายสอง

เขาบอกว่าน้ำป่าก็ไปทะลักเอ่อ

ที่จนตำรวจจะต้องนำเรือท้องแบน
เข้าไปช่วยเหลือขนย้ายประชาชน
ให้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยตอนนี้นะตอนนี้

ไอ้ตรงนั้นมันไม่ค่อยโดนตรงนั้นมันอยู่ตรงที่สูงไง
จะเข้ากรุงเทพไหมคุณแม่สระบุรีนะ ไม่
คืออันนี้น่าจะเป็นตรงแถวถนน
ประมาณกิโลเมตรที่เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจประมาณนั้นนะครับ
ก็ว่ากันไปตรงนี้ก็ต้องติดตามกัน
ซึ่งเราก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดอีกอันหนึ่ง

จะต้องมีการพร่องน้ำปริมาณที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรที่จะต้องเอาออก
เพราะว่าในเขื่อนน้ำมีปริมาณเริ่มสูงเกินแล้วอืม

ที่เขาบอกว่าบางทีก็มโนภาพบอกว่าอู้ตาย

เจ็ดกับเก้าเดี๋ยวมีช่วงวันที่สิบอีก

วันที่เท่าไหร่ละ วันนี้วันที่เก้า
เนี่ยวันนี้ที่เราเห็นมากรุงเทพกรุงเทพฝนตกทั้งวันตลอดทั้งวัน
นี่ก็คือหางหางพายุแล้ว
เขาบอกว่าถ้าสมมุติเนี่ยอีสานตอนบนเหนือเป็นยังไงก็ต้องบอกเรา
หมายถึงบอกบอกคุณผู้ชมใช่ไหม ว่าเป็นไงต้องบอกเราเนี่ย
คุณกำลังจะบอกว่าไงคือเป็นยังไงก็ต้องบอกเรามาด้วย บางทีมันปล่อยผ่านก็ได้

เข้าใจไหมคนเนี่ยมันทุกวันนี้จะต้องฝึกไปหรอนอกจากฝึกทำบุญแล้วต้องฝึกทำอำมหิต

ตกลงใช่ไหมอะใช่ไหมอะ ไหนดู

ได้บันทึกภาพทั้งคลิปแล้วก็เป็นภาพนิ่งด้วยนะ
วัตถุเนี่ยดูคล้ายกับจานบินลอยบนท้องฟ้าบริเวณ
ด้านหน้าดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ขณะที่บางคนบอกเฮ้ยโคมลอยหรือลูกโป่งวะ

ลูกโป่งยักษ์ที่เวลาเขาปล่อยงานอะไรที่แบบ
คือบางคนเขาบอกว่าเป็นเหมือนเป็นโคมลอย
แต่ต้องเป็นโคมสีดำเหรอมีใช่ไหม?
ก็มีก็คือถ้าเป็นโคมสีขาวนะคะแต่ถ้าเกิดอยู่ข้างบนเนี่ยมันนึกเกิดจากการเผาไหม้มันก็จะดำ
อะไรอย่างเงี้ยเหรอใช่เออเขาบอกว่านี่ก็เป็นเป็นเหมือนโคมแต่แบบเขาเรียกว่าทิศทางการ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

ไหนบอกสิ มันต้อง บินเร็วๆใช่ไหม เธอก็เปิดดู สิ ใช่
ใช่ไหม เหมือนพี่โบ๊ทบอกแล้วมันดูเหมือนเคลื่อนค่อยๆเคลื่อน

หนุ่มหล่อนก็รีบสรุปเกินไป

มันจะไม่มีคล้ายกับว่ารูปแบบการบินเนาะ
มันจะแบบไปนู่นไปนี่ สเปะสปะไปตามทาง นี่น้องสายลมที่พัด
ซึ่งวันนี้หัวหน้างานบริการวิชาการทางดาราศาสตร์สถาบันวิจัยดาราศาสตร์นะครับ
กล่าวว่าตามที่มีคลิปวิดีโอเผยแพร่ไปนะครับ
เกี่ยวกับวัตถุปริศนาลอยอยู่ฟ้าเมืองเชียงใหม่นะครับ
จากภาพสังเกตได้ว่าวัตถุดังกล่าวเนี่ยไม่ได้ถูกเมฆบังนะฮะ

ไม่มีสีออกไปทางสีฟ้าตามสีของท้องฟ้า
ซึ่งจะพบได้ในวัตถุลอยอยู่ไกลออกไปบนท้องฟ้า
ซึ่งสามารถบอกได้ว่าวัตถุดังกล่าวนั้นลอยอยู่ค่อนข้างต่ำ
เหนือจากพื้นดินขึ้นไปไม่ไกลมากนักนะฮะ
บ่งชี้ว่าวัตถุนี้มีการเคลื่อนที่ค่อนข้างช้า

นะสอดคล้องกับความสูงอัตราการเคลื่อนที่เนี่ย

ใช่ก็ฉันบอกแล้วมันบินเร็ว

เนี่ยดูสิเขามีภาพอยู่มันก็บินไป
นี่ไงมันบินเร็วเมย์ก็บอกไงฉันบอกไงมันบินเร็ว

หมายถึงลักษณะของของลักษณะของตัวดำอะมันคล้ายอันเมื่อกี้

มันคล้ายกับก้อนเมื่อกี้ที่เราเห็นเลย เหมือนวันก่อนอะ

เขากระลาที่เขาไปนั่งดูแล้วก็สื่อสารกับมนุษย์ต่างดาว
แต่ความเชื่อความเชื่อเขาบอกว่าเขากระลามันเป็นประตูมิติ
ใช่ไหม แล้วแล้ว แล้วเขาสื่อเขาบอกว่าใช่ที่ นครสวรรค์อะ
มนุษย์ต่างดาวเนี่ยคือจะใช้เขาเรียกอะไรสื่อใช่ไหม
แล้วก็มาพลังพลังจิตเป็นคลื่นมาหาเรา
แล้วก็พูดออกไปเป็นอะไรอย่างเงี้ย

เป็นเรื่องลี้ลับที่ต้องหาคำตอบ

มันจะบอกโอ๊ยไม่เอาเนี่ยเสาร์อาทิตย์มันจะไปปฏิบัติธรรม

พี่เขาบอกเขาเชื่อเขาบอกว่าตรงนั้นเป็นพลังงานอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรฉันก็แบบว่าเหรอ
ก็สังเกตคนที่ไปเขากะลาถามพี่ทองเจือสิ
คุณพีชที่หายใจก็เป็นจานบินออกมาจาก จริงอีกคนหนึ่งที่หายใจแล้วเป็นจานบินอีกใครอีกคนหนึ่งใครนะ
เผือก เผือก แล้วก็มีอีกหลายคนนะจะบอกให้ดาราซึ่งเขาบอกว่าเขาเคยถามเพื่อนอะเพื่อนที่เป็นหมอทั้งหลาย
มันแบบว่าเหมือนเพื่อนเขาอะเขาจะนัดกันแบบว่าไปไปเขาอยากไปที่นั่น
รู้สึกตรงนั้น ทำไมก็ไม่รู้เขาก็ไม่ได้บอกเหตุผล

ไปสิเนี่ยคชาพาพาไป

โอ้ฉันไม่ไปแล้วค่ะเดี๋ยวนี้กลัวโดนถ่ายคลิปเออ

ตามหากันดูว่าสุดท้ายมันจะยังไงเนอะ
อันนี้คนไปเก็บเห็ดกันแต่การไปเก็บเห็ดนั้นเขาบอกเลยบอกความจนมันน่ากลัว
รู้ว่ามีเสือ แต่ก็ต้องสู้

คือจากกรณีที่มีชาวบ้านมี

ใช่เขาบอกแจ้งว่าพบเสือโผล่กลางป่า
ใกล้สวนลุกคชาติน้ำตกทานทอง
มีรอยเท้าสัตว์เกิดขึ้นบริเวณดังกล่าว

ซึ่งชาวบ้านยังระบุว่าพบเสือ
ทั้งในตอนกลางวันและกลางคืนเลย

แล้วก็ชาวบ้านร่วมกันไปออกตรวจสอบค่ะ

ล่าสุดปรากฏว่ายังมีชาวบ้านจากต่างถิ่นนะคะ
พากันเดินทางเข้าป่าบ้านผาตั้ง

มาเก็บเห็ดแล้วก็ของป่าไปขาย
เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยเห็ดป่ากำลังออก
แม้จะรู้ว่ามีเสือแต่ก็กลัวจะไม่มีรายได้
โดยใช้วิธีการแบบระมัดระวังตัวให้รอดจากเสือเอาเอง
ซึ่งทางด้านนายมงคลเพ็งสมภาร
นายกอบตผาตั้งก็ขอความร่วมมือแล้วก็วิงวอนชาวบ้านจริงค่ะ
ขอให้งดการเข้าป่าหาแบบเก็บเห็ดในช่วงนี้ก่อน
แต่เสือมันกลัวคนอยู่แล้วล่ะ จริงเขาบอกว่า
เขาบอกว่าอยากจะให้เจ้าหน้าที่ออกไปเนี่ยสามารถจับเสือได้ก่อน
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนเขาก็กลัวว่า ก็ให้มันอยู่เนี่ยแหละ
งั้นคนก็อย่าเพิ่งเข้าไปเขาก็ต้องบอกอย่างนี้
มันก็ ก็อย่าง เมื่อประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วอะ แต่เสือมันต้องกลัวคนเธอ เชื่อฉันเถอะ
ก็จะมีชาวบ้านเนี่ยแหละก็คือเป็นวิถีเขาอะเนอะ
วิถีชาวบ้านเขาก็จะเข้าไปเก็บเห็ดเก็บอะไรอย่างนี้
ปรากฏว่าเขาจะไปส่องไฟส่องอะไรอย่างนี้ปรากฏว่ามันมีหมีหมีแม่ลูกกับสามตัว
ที่จังหวัดอะไรมันคนละที่กันใช่ไหมคนละที่คนละที่
อันนั้นที่รู้สึกจะเป็นเอออะไรวะเขาเรียกว่าชัยภูมิ เออแล้วก็แล้วก็มันก็มันก็ลงมา
พอมันลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เข้าไปอยู่ในวัดเดินเข้าไปในวัดปรากฏหลวงพ่อเนี่ยไปเห็น
หลวงพ่อก็ตกใจว่าหมีสามตัวมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แม่ลูก แกก็ไปแอบหมีแม่ลูกแกก็ไปแอบแอบแอบอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแกก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วพอหมีมันเดินออกจากวัดไปเนี่ยก็เห็นว่าเดินเข้าไปในไร่อ้อย
แกก็ไปบอกทางเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ช่วยกันไปจับหน่อยเพราะว่า
หมีน่ะมันมันมันออกมาแบบเพ่นผ้าอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็มา
พอมาเสร็จปุ๊บก็ไปไปไล่ดูกันแล้วก็เอาโดรนไปบินปรากฏว่าหมีมันไปแอบอยู่ในไล่อ้อย
แล้วพอโดรนมันบินลงมาใกล้มันนะมันทำไงรู้ป่ะ
หักเอาต้นอ้อยมาบังตัวมันไว้กับบังลูกมันไว้
มันฉลาดเนอะเออมันฉลาดมันบังไว้เสร็จปุ๊บ
มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยโดรนลงไปใกล้ตัวมัน มันเอาอ้อยเนี่ย ตีโดรนตกลงมาเลย
เออตอนนี้ยังไม่รู้เป็นยังไงบ้างจับได้หรือยังไม่รู้
อืมสามตัวแม่ลูก คนคนละหมีกับหมอใช่ไหมคะ คนละ

มันพันธุ์เดียวกัน ควายมันมัน แล้วมันหลุดมาจากไหน
มันอยู่บนอุทยานแล้วคนจะเข้าไปเก็บเห็ดก็ไปเก็บที่อุทยาน

ช่วงนี้ฝนแต่เมื่อกี้ป่าน่ะไม่ต้องน่ากลัวหรอกดูสิเอาเอาดูรูปอีกทีนี่
มันไม่ได้มีต้นไม้ใหญ่มีต้นยางแล้วเห็นไหมล่ะ
มีแต่ยางพาราแล้วเธออืมดู ไม่คุณแม่แต่ตอนนี้ป่าเขาอุดมสมบูรณ์ขึ้นไง
ไม่อะเมื่อกี้นี่ป่ามีแต่ยางพาราเธอไม่เห็นแล้วนะดูสิ
ไม่ต้องเนี่ยยางพาราทั้งนั้นอืมยางหมดอะ เนี่ยเขาเขาก้มดูอะไรกันอยู่อะ
เขาดูรอยเท้าเสือ หาเห็ดหรือดูรอยเท้าเสือ
เห็ดหรือดอยไม่แน่ใจเลย ไม่ก็ปล่อยให้มันอยู่นั่นแหละ
เสือต้องกลัวคนไม่ใช่คนไปกลัวเสือจริงป่ะ
เหรอ พูดยากเลยอะ
เอ้าพักก่อนช่วงหน้าคนแห่กราบไหว้หลวงพ่อปลื้มวัดสังฆาราม

ผิวดูกระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน คุณพระดำ
คุณพระดำเมื่อกี้นี้ที่พูดถึงเขาใหญ่มีคนส่งมาที่หมู่บ้านอะไรโทสคาน่า

หมู่บ้านอิตาลี ก็แสดงว่าก็ท่วมเหมือนกันเนาะ

นี่คือล่าสุดที่ส่งมาให้ดูเนี่ยนะฮะดูสิครับ
เอานะ แสดงว่าตรงไอโซนที่เป็นเขาใหญ่ที่เราไปเที่ยวกันปกตินี่

คุณกอกล้วยคุณกอกล้วยส่งมานะบอกว่า
ท่วมอ่วมเลยจ้าเนี่ยนะครับ

เป็นแบบบ้านแพงอยู่ในนั้นเลยค่ะ
เขายกพื้นสูงกันแล้วเนาะ
มันไหลอย่างนี้ มันไหลลงมาจากข้างบนไงน้ำป่าไหลหลาก
อยู่ที่ชายภูมิใช่ไหมล่ะ ใช่เขาบอกหมีฉลาด

ข้างบนอะอุทยานอะไรอย่างเงี้ยสามตัว
แต่ก็น่าสงสารมันนะทุกวันนี้มันก็ไม่มีที่อยู่กันแล้วนะ
ปล่อยเข้าสู่ป่าไปเรียบร้อยเนี่ย

ถ้าโจรตัวมันจะฆ่าลูกแล้วกินด้วยนะ

นี่คุณพิมพิสาออกมานะครับ

รู้จักคำว่าหอมกับอือรือไหม
ใช่ป่ะ

ลือคือลือ คือ ลือ คือ ลือ หอมคือรือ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

บางครั้งเนี่ยนะ เรื่องราวเหล่านี้มันมักจะหลุดออกมาจากตัวคุณเอง

ห่อหมกตกเปรย์อะไรที่พวกเราใช้กันไง

คุณมันติดอมไงก็ติดคำนี้

ถ้าได้เงินเนาะเราเป็นได้ทุกอย่าง ฮะฉันก็ คุณเป็นได้ทุกอย่างไหม เขาบอกว่าไม่พอใจมองหน้ากันเดี๋ยวนี้ เด็กนักเรียน
เขาโดนต่อยเลยนะจ๊ะเลือดกบปากจ่ายสามพันบอกว่าจบ
เรื่องเลยกลายเป็นประเด็นที่โลกออนไลน์กำลังวิพากษ์วิจารณ์
กันอย่างหนักมากค่ะหลังจากที่เพจเฟซบุ๊คเจ๊มอย

หนุ่มหนุ่มก็อ่านเจ๊มอยก็คือเจ๊มอย

เจ๊มอย เจ๊มอยคือมอยอันนี้คือม้อย

เขามีการโพสต์ภาพแล้วก็คลิปค่ะ
เด็กนักเรียนชายคนหนึ่งถูกทำร้ายร่างกาย
ภายในสถานศึกษาจังหวัดลบบุรีนะคะ
โดยในคลิปพบว่ามีเด็กนักเรียน
กางเกงขาสั้นสีดำเสื้อขาว

จำนวนสี่คนแล้วก็อีกหนึ่งคนด้วย
สวมชุดพลเรือนกระทืบนักเรียนด้วยกัน

สาเหตุมาจากแค่มองหน้ากันนี่แหละ
ทั้งนี้ทางครอบครัวกลุ่มเด็กที่ก่อเหตุก็จ่ายเงินเยียวยา
ให้เด็กที่ถูกทำร้ายจำนวน สามพัน บาท

อืม โหยน้อง

อืม โอ้ยสงสาร

จ่ายเขาสามพันบาทดูสิ
ล่วงไปอย่างนั้นเหรอ อืมเลือดกบปากเลยพี่เลือดออกปาก
เลยเนี่ยคือผู้สื่อข่าวก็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

แล้วก็ถ่ายคลิปด้วยไงพี่ ไม่ได้ตีไปต่อยเขา จบแล้วครับ จบนะครับ

บอกว่าไปมองหน้ากันแค่นั้นน่ะ
โอ้โหโถลูกเอ้ยพ่อแม่ก็จะช้ำ

เหมือนถ่ายคลิปเองด้วย อ่า เนี่ยเห็นไหมล่ะ จบนะครับ

อะไรอย่างเงี้ยเธอเออกูเท่ไง

หน้าทิ่มนาทีเนี่ย แหม เขาให้

มันก็ไม่ต้องไปอ่านทุกข้อความก็ได้ไหม

ม้อยม้อยมอยเอาละตอนนี้ไม่ใช่แค่เรานะคะ

ยากตรงที่ถ้าคุณผู้ชมเขียนมาบอกเราเนี่ยก็ยังมีไหม

อย มอย ม่อยก็ถูก ม่อย
บางคนเขาเข้าใจว่ามีหอมอ

ปกติมันจะมีเพจเจ๊มอยด้วย

เดี๋ยวพี่สักพักมันจะเป็นอีกวรรณยุคนึงแล้วตอนนี้

ถ้ามีหอนำมาอีกตัวหนึ่งอย่างนี้
หนุ่มหาคนเลี้ยงหมาป่ะ

กรณีคุณเค้กหงนะ

เลี้ยงพิษบูเอาไว้เจ็ดตัวที่คอนโด

หลังจากนั้นก็ย้ายเจ้าพิษบูเนี่ยออกจากทางคอนโด
นะครับปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะก็เธอประกาศหาคนที่อยากจะมาเลี้ยง
เจ้าพิษบูนะครับก็คือคุณเค้กหง
หรือว่าเจ้าของสุนัขพิบู๖ตัวที่ลูกบ้านคอนโดแห่งหนึ่ง
เขาร้องเรียนหลังสุนัขสร้างความเดือดร้อนนะฮะ
แล้วก็ไปกัดผู้ที่พักอาศัยในคอนโด
สุดท้ายพาสุนัขสามตัวตะเวนเพื่อหาที่อยู่ใหม่นะ

ผมไม่รู้แกชื่ออะไรผมเลยต้องขออนุญาตเรียกชื่อนี้เลย

เป็นคุณเค้กหงนะฮะก็แจ้งกับทางมูลนิธิบอกว่า
ต้องการให้น้องหมาทั้งหกตัวเนี่ยมีบ้านใหม่
ซึ่งขณะนี้นะครับก็จะมีสิงหา สุริยะ นะฮะ อืม
ที่ยังต้องการคนที่ใจดีเนี่ยมารับไปดูแลหน่อย

เป็นสุนัขพลังงานสูง

นิสัยเนี่ยดุร้ายบ้าง
แต่ขึ้นชื่อเรื่องความจงรักพักดี
แถมยังชอบการออกกำลังกายเป็นชีวิตจิตใจนะฮะ

เพราะฉะนั้นคนที่จะรับพิษบูไปเลี้ยงเนี่ยนะฮะ พื้นที่
ต้องเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง

และมีเวลาฝึกฝนน้องอย่างสม่ำเสมอ
รวมถึงต้องพาไปเดินเล่นนอกบ้านฝึกเข้าสังคม

ไม่ควรละสายตาเพราะว่าพิษบูเนี่ย
มันชอบไปวิ่งไล่สัตว์อื่น
นี่นะฮะสิงหาภริดานิรดาสุริยะปาริดาและภูริดา

มันมีพันธุ์ผสมด้วยใช่ไหมล่ะ

คือผมก็ไม่ใช่พ่อพันธุ์ด้วยก็เลยไม่รู้ว่าตัวไหนมัน
ยังไม่ปล่อยอันนี้เขายังไม่ให้ปล่อยผ่านคำว่ามอยม้อยมอย

มอยมอยมอย แต่นี่บอกว่าอ่านเหมือนคำว่าม้าค่ะ มาหมาม้าอย่างเงี้ยมาหมามา

คือใครคือเจ๊อะไรนะร้อยแปด เจ๊มอย

สามเสียง ไม่มี ไม่มีม้อย โอ้ย

เรื่องอื่นเล่าเรื่องหมาดีกว่าไหม คุณ
คุณแองจี้เขาเป็นคนแทงเข้ามาเมื่อกี้
ทำไมมันคึกเหรอตกเย็นแล้วมันคึกเหรอ

วันนี้นางสงวนน้อยสำแดง
อุ้ยเพื่ออะไรวะเขาชื่อเขาเป็นอย่างนี้

นะฮะเป็นเศรษฐีนีชาวชัยนาธเนี่ย

มา ไม่ใช่ม่าไง มอม้าเป็นอักษรต่ำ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

ก็คือนางสงวนอีกทีเนาะเขาชื่ออะไรนะหนุ่ม สงวนเหมาะอะไร น้อยสำแดง น้อยสำแดง
เออฉันอ่านไปแล้วนะอายุหกสิบเจ็ดปีเขาเป็นเศรษฐีจังหวัดอะไร ชัยนาฏ
เออเธอเก่งนะ ผมจำได้ว่าคุณพูดเมื่อกี้ เออน่าเธอเก่ง
เขาก็นำหัวหมูไข่ต้มพวงมาลัยรถแห่เนี่ยมาแก้บนฮะ
หลวงพ่อปลื้มวัดสังคารามฮะหลังบนให้ลูกสาวเนี่ยหายปวดหลัง
อืมคือโดยอาการเนี่ยเหมือนถูกผีขี่คอ
ทำให้บรรยากาศที่วัดเนี่ยเต็มไปด้วยความสนุกสนานนะครับ
คล้ายว่าเฮ้ยมันเหมือนมีผีเจ้ากรรมนายเวรมาขี่คออยู่เพราะไปหาหมอก่อนแล้ว
ไปทำกายภาพก่อแล้วก็ยังไม่หาย

เขาชื่อนางสงวน เขาชื่อนางสงวนนามสกุลเขาน้อยสำแดง
แล้วแกจะไปเจ๊ม้อยกับเขาที่ไหนอีกหนุ่ม
หนุ่ม ตัดภาพกลับมาไม่ต้องให้ดูคุณสงวนแล้วเล่นเอง ขำเอง
แต่เมื่อกี้กำลังจะพูดบอกว่าคุณม้อยแล้วนะเนี่ย
เขาชื่อนางสงวนน้อยสำแดงเป็นบ้าหรือไงเจ๊ม้อยเจ๊ม้อย
คือตอนนี้ติดอยู่ในหัวเลยอะพี่

พี่หนุ่มยังไม่หายขำอยู่นะคะ

นางงามเดี๋ยวให้แองจี้วิเคราะห์นางงาม
นางงามเขามีตัวเต็งนะปีนี้ต้องบอกเลย
ให้พี่หนุ่มและคุณแม่ลองดูเพราะว่าโพลเนี่ยแบบคนนี้น่าจะได้
เรามีมาให้สี่คนที่แบบตัวเต็งเลยพี่

เดี๋ยวกลับมาครับ อาจจะพูดให้เขาฟังสิไก่จิกเด็กตาย ใช่ตอนเด็กๆเรา
ส่งเข้ามาบอกในในไลน์ผมบอกว่า

เด็กตายบนปากโอ่งห้าเสียงที่เหลือสามเสียงครับ
จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง
ถ้าเกิดอักษรกลางมันสามารถครบพันไหม
ทำได้แค่สาม อ่า นะกลับไปเรียนใหม่แล้ว ใช่
เดี๋ยวจะมีการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ง่ายคือสจ นายกอบจอบจเนี่ยเราจะต้องเลือกตั้งกันใหม่แล้ว
เราไม่ได้เลือกตั้งเกี่ยวกับสจนายกอบจอบจกันมานานพอสมควรแล้ว
ธันวาคมนี้คนไทยอาจจะต้องกลับไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งหลายภาคการเมืองเขาก็เตรียมพิจารณาคัดตัวเลือกนะฮะ
ที่จะลงสมัครชิงชัยกันอย่างคึกคักเลย
แน่นอนคิดถึงสมุทรปราการมีการวางตัวเจ๊ตู่นะฮะ
ไม่ใช่ตู่นะฮะมามีตู่นันทิดาเนี่ยแหละ
ตู่นันทิดานักร้องชื่อดังที่ปัจจุบันเนี่ยมีพี่ตู่เขามีตำแหน่งอยู่แล้ว
เขามีตำแหน่งเป็นรองประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรประการอยู่แล้ว
ก็มาลงแข่งขันนะฮะนายกอบจในนามกลุ่มสมุทรประการก้าวหน้า
ซึ่งก็มีพ่อของน้องเพลงนี่แหละก็คือพี่เอ๋ชมสวัสดิ์เนี่ย
เป็นแกนนำคนสำคัญนะฮะนอกจากนั้น
ยังเตรียมความพร้อมในการวางตัวทีมผู้สมัครสจเอาไว้ครบหมดแล้วนะ
ทั้งนี้นะฮะการลงสมัครนายกอบจสมุทรปราการเนี่ย
จะลงในนามกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าเนี่ยแต่ก็ได้รับการสนับสนุนจากพรรคพลังประชารัฐนี่แหละนะครับ
โดยปัจจุบันเนี่ยพักพลังประชารัฐมีสอสอในพื้นที่สมุทรประการถึงหกเขตแล้วนะคุณ
สมุทรปาการเนี่ยมีสอสอเจ็ดเขตพลังประชารัฐฟาดไปหกแล้วนะก็อย่างที่รู้กัน

ก็เป็นอยู่กับพี่เอ๋พี่เอ๋ชมสวัสดิ์คุณกรุงศรีวิรัยตอนแรก
หมดสิทธิ์ไปแล้วกลับมาเลือกตั้งใหม่ถูกต้องไหมฮะก็ชนะอีก
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเอ๋ชมสวัสดิ์เนี่ยเขาดูแลพื้นที่อยู่หกเขต
คราวนี้โอเคไอ้สอสอเขาได้หกเขตแล้วสจ ก็คือหกองค์การ
คุณแม่ถ้าตอนหาเสียงร้องเพลงได้ไหมคุณแม่ ไม่ได้ก็
ต้องตัดความเป็นดาราออกเลย หนูไปร้องเพลงแบบขอมือเธอหน่อยอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้
ตัวนางเองเป็นคนลงเองไงอืมตัวนางเองลงเองเพราะฉะนั้นนางจะ
นางจะขึ้นปลาใสสมมตินางจะร้องเพลงอย่างนี้ก็ได้หรือเปล่า ได้ ก็ได้เหมือนกัน ได้เหรอได้ไหมอ๋อแต่ถ้าเกิดแต่ถ้าไปออกทีวีทีวีไม่ได้ไง ทีวีได้แต่ถ้าต้องมีความเสมอภาคจะต้องทำจดหมายแจ้ง
กรกตก่อนเลยว่าต้องก็เหมือนกับหัวหน้าพักทั้งหลายที่เขามาออกทีวีเรากันอะ
นางงามหน่อยค่ะพรุ่งนี้สิบตุลาคมแล้ว

วันนี้ข่าวใส่ไข่เรารวบรวมออกมาทั้งโพลแบบ
วงในพอวงนอกวงโซเชียลทุกอย่างเลย
ในปีนี้เริ่มกันที่สาวคนแรก

ไม่ได้อยู่วงในพี่หนุ่มว่าสี่คนนี้ใครชายสุด
ใครชาย ใครน่าจะได้ ใครชายสุดคืออะไรอะ อ๋อใครชาย

ผมชอบคนที่สอง คนที่สองนั่นน่ะ เออฉันชอบนะ คนคนแรก

ไว้ว่ามีม้ามืดเข้ามาในช่วงวันที่แข่งจริง

คนที่คนที่สองเคยเป็นประกวด

ประกวดอะไรกันมา แล้วก็เคยเล่นละครด้วย

บอกว่าที่เขาคิดว่าคนไหนที่เขาคิดว่าควรจะได้ตำแหน่งเขาพูด
บอกถ้าบอกว่าคนนี้ได้เนี่ยเธอจะเจ็บใจ
จะให้ พระพุทธเจ้าพิพากษา
พระเจ้าพิพากษา อ่า อืมนี่ไง

หัวใจไทยค่ะก็กลับมาตามฝันอีกครั้งหนึ่ง
เวอร์ชันที่แบบว่าแซ่บขึ้นเป๊ะขึ้น
สองพันสิบแปดคนนี้ก็สวย นะ คนนี้ก็สวยคนนี้หน้าเป๊ะ ถูกซึ่งน้องวีนาเขามีจุดเด่นคือ
แฟนคลับแบบเหนียวแน่นแบบสุดสุดเลยคนนี้ส่วนคนที่สองที่ว่าไปก็คือ
นี่ใครอะ เอาคนเมื่อกี้ไงอแมนด้าไงคะ หนุ่มไม่ดูทวิตเตอร์แล้วเหรอ
ผมต้องเชียร์คนนี้ เออเนี่ยแล้วก็ผ่านงานแสดงมาพอสมควรใช่เขาเคยมีงานแสดง
ไหมล่ะฉันบอกแล้วนางเคยเป็นดารา คือเขามีทักษะแบบครบเครื่องเลย
ทีเดียวสวยแซ่บสเต็ปปังแล้วก็ไม่แปลกใจเลยที่จะถูกจับตาให้เป็นตัวเต็งสำหรับคนนี้นะคะ
คนที่สามน้องแพลวแพลวนิดเรืองทองสาวไทยแท้เลยอีกคนนึง
ไหนมายัง นี่น้องแพลวน้องแพลวก็เอาสวย อ่าน้องแพลวน้องแพลว
เหมือนปุ๊กลุ๊กเนอะหน้าเหมือนปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์เนอะ

แพ้ให้นิโคลีนพิชาภาปีนี้ไม่ยอมแพ้แพรวกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เธอสวยขึ้นด้วยแล้วก็เด่นขึ้นมาแบบรัวเลยทีเดียวเพราะได้รับการส่งต่อแบบปัง
ชุดเก็บตัวเลิศด้วยนะคะแบบว่าจากตัวแม่แฟชั่นแรงอย่างชมพู่อรยามาเจิมความปังให้อีกด้วย
ไปเอาชุดชมพู่มาใส่อะเหรอใครส่งยอดส่งกับหวานเจี๊ยบเหรอ

ไม่ใช่ หนุ่มอีบ้า
การท่องเที่ยว ส่งเสริมการท่องเที่ยวประเทศไทยอีบ้า feel แบบ
ทูตวัฒนธรรมไปเผยแพร่เทศกาลต่างๆอะไรเงี้ยเชิญคนมาเที่ยวประเทศ

ก็มีที่กัมพูชามีที่อะไร เขาเขาก็จะแบบส่ง อ๋อไม่ใช่ประเทศไทยประกวดคนเดียวใช่ไหม อ๋อแต่ละประเทศก็ส่งของตัวเอง เขาก็
มีมิสแกรนด์เพิ่มเข้ามาอีก ท่องเที่ยว อืมมิสแบบว่ามิสแบบแนะนำเรื่องการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับรถทัวร์

อีกคนนึงน้องพรฟ้าค่ะ
น้องพรฟ้าปุนิกานะคะ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งสาวที่ติดโพลของการจัดนะทุกอย่างเลย

สวยเป๊ะทุกคนเลยจริงจริงอะเออโอ้โหตัดสินยากเหมือนกันนะ
คนนี้บอกว่าสวยแบบสายนางพญาสวยครบจบที่พรฟ้านี่
ประสบการณ์แบบว่าเน้นคนนี้สองเวทีระดับโลกค่ะ
มีรางวัลการันตีแบบจุกสเต็ปเลิศที่สุด
สมคำเล่าลือนางงามตัวแม่แถมมีกูรูดีคอยซัพพอร์ตอีกด้วยคนนี้
คนนี้สวยคนนี้สวยกัญชัยดูสิ เออถ้ารูปนี้สวยเนอะ มาก นี่คนนี้ใครอีกอะ
เอานี่ไง ก็คนเดียวกันอะมันอยู่ที่มุมมองมุมเนาะ ไม่ได้แล้ว ใช่เขาก็เลยบอกว่า
นี่เป็นสี่ตัวเต็งแต่อีกหนึ่งคนที่เมื่อกี้เรามี question mark เอาไว้
บางทีก็แบบแหมเก็บเอาไว้ให้เหล่านางงามบางคนอาจจะถึงวันสุดท้ายพรุ่งนี้เนี่ย
ตอบคำถามดีสเต็ปดีทุกอย่างดีเข้าตากรรมการอาจจะเป็นม้ามืดแล้วก็ชนะขึ้นมาก็ได้

คุณหนุ่มยังมีเวลานะฮะคุณหนุ่มอ่านข่าวซะหน่อยอยากฟังคุณอ๋อต้องเบรกหน้าเหรอ ไปแล้ว
โอ้นี่ไง เกินเวลาเข้าไปเยอะแล้วเดี๋ยวกลับ

เหนื่อย ไป

ซึ่งเขาจะแต่งเดือนพฤศจิกายนก็คือเดือนหน้าแล้วล่ะ

งานกรุงเทพงานกรุงเทพกลางวันของรถเมย์กลางวัน

หนูกลางวัน ยี่สิบแปด วันที่เท่าไหร่นะ

ช่วยประกาศให้เบาเท่ามันได้ยินด้วย

วันเดียวยี่สิบแปดพฤศจิกายี่สิบแปดคือเป็นวัน

ทุกคนไปงานกันหมดก็ต้องแต่งกันหมดป่
ไม่ใช่งานแต่งงานแค่ของเราหรอก

เขาอยู่ด้วยกันมานานแล้วพี่ลินลินเซเขาต้องนิดนึง

นะครับกับคุณรถเมย์แล้วก็คุณก้อยคุณตูน

หมดเวลาแล้วครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์

กลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณแม่ออกเสียงหน่อยออกเสียงว่าชะม้อยหรืออะไรนะ ชะม้อยเจ๊ม้อย